เรื่องเดี๋ยวจะพาไปดูลีลาที่มันพลิกแพลงกับนักดนตรีไทยที่เขามาโชว์ลีลา
โอ้โหแข่งขันกันครับกับการตีของวง

นี่ขออภัยคุณผู้ชมพูดผิดไป
ค่ะเปิงนาน คือคล้องวงมันคล้ายกันแต่มันจะจะเล็กแต่ต่ำกว่า
ใช่ครับ เป็นการแข่งขันประชันตีกลองเปิงมาง อ่านี่เปิงมางนะคะ
เราอาจจะเข้าใจว่านี่คือการประชันลีลานะ
แต่โอ้โหผมบอกเลยว่านี่มันสุดยอดของลีลาการแสดงแล้วล่ะในวันนี้นะ
นอกจากจะตีปุ้งเขายังมีการเล่งมงเล่งมุกส่งจังหวะให้กันด้วยนะครับ
ใช้เครื่องดนตรีเป็นภาษาในการสื่อสารในการโชว์ในการแสดง

โอ้โหจัดใหญ่จริงถ้าใครทำอะไรบ้างคะเนี่ย
นี่ก็มีนักดนตรีจากวงภัยทูลศิลป์นะครับอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาก็มาเจอกับนี่วงพิชิตศรีเมืองบ้านห้วยคันแหลนจังหวัดอ่างทองครับ

ใช่ครับก็มีการออกท่วงท่าลีลาที่มีเอกลักษณ์ชั้นเชิงแบบร่วมสมัยนะ
อย่างที่ผมบอกเขามีแทรกมุกด้วยเออวัยพจน์เพชรพุทธวัยพจน์เพชรพัฒน์ถูกแล้ววัยพจน์เพชรสุพรรณ

ไม่รู้เหมือนกัน ก็ว่ากันไปแต่นี่แหละครับเขาสร้างความสนุกสนานเฮฮาในการเล่นไปด้วย
ไม่เหมือนใครจริงนะ คนที่เขาไปดูนี่ก็ปรบมือให้กำลังใจ
แล้วก็หัวเราะไปด้วยกับมุกที่เขาแทรกเอาไว้ในจังหวะของการเล่นแบบนี้ครับ
ใครที่อยากไปเที่ยวชมศิลปะวัฒนธรรมดีของจังหวัดอ่างทองก็ไปกันได้เลยนะครับ
ที่นี่เนี่ยผมบอกเลยเขามีวัดวาอารามมากมาย
ให้ได้เที่ยวชมไปทำมงทำบุญกันได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห งานใหญ่งานดีนะคะ
ไปเที่ยวแบบนี้ใส่ชุดไทยไปเข้ากับบรรยากาศ

เด็กทุกวันนี้หลายคนก็สนใจเรื่องดนตรีไทยกัน
มาฝึกกันนะคะเป็นการสืบสารอนุรักษ์ศิลปะการแสดงด้วย
แล้วก็เป็นการได้เรียนรู้ฝึกสมาธิฝึกความสามารถ
เอาไปใช้ในอนาคตได้ด้วยนะเรื่องของงานดนตรี